พร้อมกับรับเงินรางวัลไปประมาณ หก ล้านบาทครับ
เพื่อเอาตัวรอด ที่ชิงชัยกันบนมือถือนะครับแข่งแบบทีมสี่คนนะครับ
แม้ว่าสี่รอบของวันสุดท้ายจะไม่สามารถคว้าชัยในแต่ละรอบได้นะครับ
แต่ยังประคองตัวจนติดกลุ่มท็อปไฟฟ์ในรอบสุดท้ายทำให้รวม สิบสอง รอบนะครับ
พร้อมเงินรางวัลประมาณหกล้านหกแสนบาท ส่วนอันดับสองและสามเป็นทีมจากจีนนะครับ
รับไป หนึ่งแสนและ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ตามลำดับ
ก็กลับไปเราก็จะตั้งใจฝึกฝนเต็มที่ครับเพราะว่าเราคิดว่าเรายังไม่ได้เก่งกว่าประเทศอื่นมากนัก
ก็อยากขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ส่งแรงเชียร์ให้เรามาโดยตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
จบอันดับห้าและหกจากทั้งหมด ยี่สิบ ทีม
โดยปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกครับ
อาวุธหนักทั้งคู่ครับอาจจะชกกันไม่ครบยก
คมเพชรสอนาแคร์นะครับดวนเดือดกับน้ำเพชรสอทานทิพย์ในรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ